ช่วงนี้มาดูเรื่องราวที่ทำให้ชาวอุดรเขาตกอกตกใจกันนะครับ
เนื่องจากว่ามีหนุ่มคนหนึ่งเป็นนุ่มนักเรียนนอก
ทีมเรียนอยู่อังกฤษและอยู่กับคุณพ่อคุณแม่
แต่ว่าพอมีโควิดก็เลยกลับมาอยู่ที่เมืองไทยกับคุณปู่คุณย่า
ซึ่งเลี้ยงเข้ามาตั้งแต่เด็กนะฮะ
เรามาทราบภายหลังว่าเขามีอาการป่วยทางจิต

เขาคุ้มครั่งเขาบอกว่ามีคนไปแฮ็กโทรศัพท์มือถือเขา
ความลับเขาถูกเปิดเผยเขาอยากตายเขาอยากตาย

ซึ่งคุณย่ารู้ที่ซ่อนปืนของคุณปู่
คุณปู่ซื้อมาสี่สิบปีแล้วอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
พอย่าไม่ให้ก็โมโหย่าเอามีดไปปาดคอย่าจนตาย
พอย่าตายเสร็จทีนี้ก็คุ้มครั่ง
อารวาสว่าอยากตายอยากตายว่ามีคนแฮ็กมือถือเขา

เอาปืนไปไล่ยิงผู้ช่วยพยาบาลถึงโรงพยาบาล
คุณผู้ชมครับเหตุผลเพราะว่าเขาคุ้มครั่งจากอาการจิตประสาท
ล่าสุดมีการเปิดเผยภาพวงจรปิด
ขณะที่ผู้ชายคนนี้บุกไปในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล

ใส่เสื้อดำใส่หน้ากากอนามัยถือปืนไปด้วย

ยิงเลยครับแล้วก็มีคนเข้าไปช่วยกันล็อกตัวผู้ชายคนนี้อายุเพียงยี่สิบสองปีเท่านั้นนะครับ
ลงจากรถจักรยานยนต์ปรีเข้าไปที่ห้องฉุกเฉินเหมือนคนปกติก็ไม่ได้มีใครเอกใจอะไรครับ
ประตูเปิดปุ๊บชักปืนที่เหน็บเอาไว้ยิงเข้าไปเลย
แล้วก็มีคนเข้าไปช่วยแต่คนที่โดนยิงเนี่ย
ปืนมันถากที่แขนขวาเธอคือเป็นผู้ช่วยพยาบาล
ชื่อว่านางสาวสิริรัตน์หรือว่าคุณออยอายุยี่สิบสี่ปี
ยืนอยู่ตรงนั้นพอดีฮะเธอก็ตกใจวิ่งหนีเข้าไป
นะฮะเจ้าหน้าที่หลายคนก็เข้าไปล็อกตัวผู้ชายคนนี้แย่งปืนนัวเนียกันอยู่สักพักหนึ่ง
กดตัวลงไปนะฮะก็มีรบพอสามคนไปช่วยกันจับแย่งปืนมาได้
แล้วก็ประสานตำรวจเข้าไปควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
ในทางคดีเนี่ยความคืบหน้าร้อยตำรวจเอกศักดาบุญก้อนนะฮะ
เป็นรองสารวัตรสอบสวนสพเมืองอุดร
บอกว่าตำรวจเนี่ย ก็มีการเชิญพยานทุกคนไปสอบปากคำแล้วสามปาก
มีทางด้านของกู้ชีพของโรงพยาบาลสองคนนะ

และตอนนี้คนเจ็บสองรายก็อาการปลอดภัย
คืนแรกมีอาการคุ้มคลั่งกำเริบอยู่ตำรวจต้องให้ญาติเนี่ยเอายาทางจิตประสาทมาให้กิน
เพราะว่าที่เขาก่อเหตุที่บ้านเนี่ยฮะที่เขาไปฆ่าย่าเขาก่อนเนี่ย
ตำรวจไปเจอถุงยาซึ่งเป็นถุงยาระบุชื่อเขา
แล้วก็เป็นยารักษาซึ่งอาการทางจิตประสาทจริง
มาให้เขากินให้ตามที่แพทย์เขาสั่งเอาไว้
ทางด้านของนายขจรศักดิ์เลิศอำนวยลาบอายุเจ็ดสิบสามปี
ปู่บอกว่าเลี้ยงหลานตั้งแต่เด็กรักกันมากเลย
ไม่คิดว่าหลานจะทำแบบนี้มาฆ่าย่าของตัวเอง
ปืนเนี่ยเป็นของเขาจริงซื้อมาสี่สิบปีแล้วขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง
คุณปู่เอาเอกสารรับรองประวัติการรักษาอาการของหลานมาให้ดู เลยค่ะ
จากจิตแพทย์ที่อังกฤษยืนยันว่าหลานป่วยจิตนะฮะ
แล้วก็สอบปากคำคุณปู่สักประมาณหนึ่งชั่วโมงได้
ก่อนนำเอกสารไปยื่นเรื่องเรื่องของการเยียวยาตามพรบเหยื่อความรุนแรง
และอาทยากรรมที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุดรธานี
ตามหลักกฎหมายแล้วถ้าผู้ก่อเหตุมีอาการป่วยจิต
ตามพรบสุขภาพจิตเนี่ยต้องไปตรวจสอบก่อนว่าป่วยจิตจริงหรือเปล่า นะ ครับ
เรื่องต้นแต่ว่าโดนแจ้งข้อหาไปก่อนคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พยายามฆ่าผู้อื่นใช้อาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ไว้ในครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนและอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็ยิงปืนซึ่งได้มาในการใช้ดินระเบิดโดยที่ไม่ใช่เหตุต่าง
อันนี้ก็คือข้อหาที่เขาโดนไปแต่ว่าต้องรอตรวจสอบว่ามีอาการทางจิตหรือเปล่า
ถ้ามีก็ต้องบำบัดก่อนเสร็จปุ๊บค่อยเอามาดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไป
พอฟีฟ่ารู้ตัวแล้วว่าฆ่าคุณย่าตัวเองเนี่ยฟีฟ่าจะรู้สึกยังไง
ย่าเลี้ยงฟีฟ่ามาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ
นี่แหละฮะเรื่องของผู้ป่วยทางเป็น ผู้ป่วยจิตเวชต้องหาหมอใกล้ชิดยาขาดไม่ได้เลยเนี่ยฮะ อืม